สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สภาพอากาศในเมืองไทยของเราน่าจับตามองทีเดียวนะครับไม่ว่าสถานการณ์ฝนในบริเวณทางตอนบนอย่างพื้นที่ภาคเหนือรวมไปถึงสถานการณ์น้ำท่วมฝนตกชุกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้และแน่นอนครับตอนนี้มีหนึ่งสถานการณ์ที่น่าจับตามองในบริเวณทะเลอันดามันเพราะว่าล่าสุดตอนนี้มีการ

ทางธรรมชาติอื่นตามมาในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

พบว่าพื้นที่สีเขียวซึ่งเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่า
จะมีฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษยังคงปกกลุ่มเป็นวงกว้างนะครับ
ตั้งแต่ตอนกลางของภาคไปจนถึงบริเวณทางตอนล่างของภาค
เน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยจะตกเยอะเป็นพิเศษ
ในขณะที่บริเวณท้องทะเลฝั่งตะวันออกนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปพบว่าคลื่นนั้นยังคงแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
คลื่นนั้นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสี่เมตร
ใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
รวมถึงใครที่จะทำกิจกรรมตามแนวชายฝั่งต้องระวังคลื่นสูงซัดฝั่ง
แรงแบบนี้เนื่องจากตอนนี้มีกระแสลมจากทิศตะวันออกนะครับ

แรงแบบนี้เพราะว่าถูกดูดเข้าสู่ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังพัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้มีการคาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้เอง
จะสามารถพัฒนาเป็นไซโครนต่อไปนะครับ
จะเป็นไซโครนที่มีชื่อว่าอสิรี
ไซโคลนลูกนี้จากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
คาดการณ์ว่าจะมีทิศทางมุ่งขึ้นไปบริเวณทางทิศเหนือนะครับ

หลังจากนั้นก็จะมีการเบี่ยงไปทางทิศตะวันออก
เข้าสู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
จากความเย็นของอากาศในบริเวณทางตอนบน
ก็จะสามารถทำให้พายุลูกนี้สลายตัวในที่สุดนะครับ

ที่จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝน
ทีนี้เรามาดูการคำนวณฝนกันสักหน่อยนะครับ

สังเกตว่าฝนนั้นจะเริ่มเคลื่อนที่มาตก

จากพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างไปตอนกลางก็ตอนบน
แล้วก็ภาคกลางตอนล่างตามลำดับ

ในบริเวณพื้นที่ตอนบนภาคเหนือภาคอีสาน
ซึ่งกลุ่มฝนเหล่านี้เองก็เป็นปัจจัยที่
มาพร้อมกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่
เคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ดังนั้นตอนบนถึงตอนกลางตอนนี้ท้องฟ้าอึมครึมเป็นพิเศษ

แล้วก็ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
นอกจากจะติดตามการพยากรณากาศแล้วก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ